ไปดูงานประกาศรางวัลหนังเทศกาลที่เมืองคานนะฮะ
โอ้โหไปยินดีกับรางวัลด้วยนะครับ
และรับรางวัลไม่พอมีคำกล่าวระหว่างรับรางวัล

เป็นทีเด็ดเป็นการบอกชาวโลกให้เห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะ
ช่วยลุกขึ้นมาทำงานให้กับประชาชนหน่อยครับ
กับพวกคุณนะครับ
People now. โอ้ หน้า หน้าคนในฮอลล์งงเลยงงงงทั้งคาน งงทั้งคานเลยดิ
งานประกาศรางวัลภาพยนตร์ ใช่ คือธรรมดาก็จะขึ้น
ผมขอขอบคุณคุณสุประโชค ดารานำของผมที่แสดงอย่างเต็มที่นะ
ไม่ได้พูดไม่มี ไม่มีครับ ปลุกรัฐบาลให้ตื่นอะ ที่ได้ยินไปคือ
เป็นคำพูดของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์วีรเศรษฐกุลครับ
ขณะขึ้นไปรับรางวัลจูรี่ไพรส์นะครับจากเทศกาลหนังเมืองคานนะฮะ
ครั้งที่เจ็ดสิบสี่ประจำปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ที่ประเทศฝรั่งเศสจากภาพยนตร์เรื่องเมโมเรีย
โดยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยตื่นเถิดนะฮะแล้วก็ทำงานให้ประชาชนที่
ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากโรคระบาดเพราะความผิดพลาดในการบริหารงานของรัฐ
ทั้งการจัดสรรทรัพยากรและการเข้าถึงวัคซีนคำกล่าวของคุณเจ้ยเนี่ยนะฮะ
แสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย ดูเรื่องหนังมั่งหนังนะฮะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวอื่นไปดูเรื่องหนัง คือปลุกที่เมืองไทยไม่ตื่น
ต้องไปปลูกถึงเมืองคานที่ฝรั่งเศส นี่แหละครับเป็นโอกาสที่จะได้บอกกับชาวโลก
ค่ะ ไอ้หนังเรื่อง Memoria Memoria ที่เขาเขาได้รางวัลเนี่ยนะ
มันเป็นการเล่าเรื่องของเจสสิก้าในเรื่องเนี่ยเธอจะเป็นนักพฤกษศาสตร์นะฮะ
ที่ไปใช้ชีวิตในประเทศโคลอมเบียนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับคนใหม่ใหม่
แล้วมีการไขความลับเสียงประหลาดที่คอยสั่งปลุกเธอให้ตื่นในตอนเช้า
หนังได้รับการชื่นชมนะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดเรื่องราวตามธรรมชาติ
แล้วก็ความรุนแรงของภัยพิบัติได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ
อันนั้นเป็นส่วนของหนังของคุณเจ้ยแต่ว่าที่ดังกว่ารางวัลของเขาตอนนี้ที่
กลับมาสู่ประเทศไทยและชาวโลกก็คือสิ่งที่เขาพูดบนเวทีแห่งนี้ฮะ ครับ
ก็นอกจากพี่เจ้ยพี่เจ้ยนี่เป็นมือรางวัลมาก